ปีใหม่นะคะก็อยากจะเริ่มต้นปีด้วยเรื่องราวดี
ด้วยการทำบุญเป็นประจำทุกปีนะคะ
เราก็เห็นพุทธศาสนิกชนก็ไปทำบุญไหว้พระเก้าวัดกัน

วันหยุดเมื่อวานนี้วันนี้เนี่ยก็เดินทางไปท่องเที่ยวไปทำบุญไหว้พระกันนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
เป็นความเชื่อของคนไทยนะคะ ในการเริ่มต้นศักราชใหม่
ก็ถือเป็นการเริ่มต้นการใช้ชีวิตใหม่ค่ะ
สิ่งแรกที่คนไทยหลายๆคนจะต้องทำนะคะ

อย่างเช่นวันนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นวันหยุดวันสุดท้ายแล้ว
วันพรุ่งนี้ก็จะไปเริ่มต้นทำงานใหม่แล้วนะคะ

คนไทยก็ยังเดินสายทำบุญ
หากใครอยากจะมาทำบุญนะคะ
เสริมสร้างชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้มีความก้าวหน้า
เริ่มต้นที่จุดนี้ก่อนเลยค่ะ
คือศาลหลักเมืองเพื่อที่จะเอาฤกษ์เอาชัย
ให้ชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีความมั่นคง

ของบรรดาสายบุญที่เดินทางมาทำบุญไหว้พระเก้าวัด
เพื่อเสริมดวงและความเป็นสิริมงคล
เพราะความเชื่อที่ว่าหากใครอยากเจริญในหน้าที่การงาน
ต้องมาสักการะบูชาสารหลักเมือง
เพื่อชีวิตจะได้มีความมั่นคงมีหลักมีชัย
ในการเริ่มต้นชีวิตในปีใหม่
และเมื่อเข้ามาในศาลหลักเมืองแล้ว
จะต้องสักการะเทพารักษ์ทั้งห้าคือ
พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรี
เจ้าพ่อเจตคุบเจ้าพ่อหอกลอง
เพื่อตัดเคราะห์ต่อชะตาเสริมวาสนาบารมี
ไหว้สารหลักเมืององค์จำลองด้วยทูบสามสีเทียนหนึ่งเล่ม
ผ้าแพร่สามสีดอกบัวและไหว้องค์จริงด้วยพวงมาลัย
ข้ามไปต่อที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว
ไหว้พระแก้วมรกฏเพื่อความเป็นสิริมงคล
ว่ากันว่าไหว้พระแก้วมรกฏให้แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาตลอดปี
จุดที่สามคือวัดพระเชตุพลวิมลมังคารารามหรือวัดโพ
ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างเข้ามากราบนามัศกาลพระพุทธศัยญาติ
เพื่อชีวิตจะได้ร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีกินดีตลอดปี
ขณะที่คนที่เดินสายทำบุญเก้าวัดต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
เมื่อได้ทำบุญเสริมดวงเสริมโชคชะตาแล้ว
ชีวิตทั้งหน้าที่การงานก็จะประสบความสำเร็จ
ในฐานะคนไทยนะคะเราก็อยากที่จะเริ่มต้นปีใหม่
ด้วยสิ่งดีด้วยกันสิ่งที่เป็นสิริมงคล
ก็คือได้มากราบพระได้มาทำบุญได้มาตั้งอกตั้งใจค่ะ
จริงแล้วเนี่ยพระท่านอาจจะไม่ได้ช่วยเราได้มากนะ
ถ้าเราไม่ทำความดีไม่ช่วยเหลือตัวเองใช่ไหมคะ
แต่ว่าบารมีของท่านก็จะทำให้เรามีพลังใจ
แล้วก็ทำงานได้เต็มที่ค่ะ
แล้วก็มีชีวิตที่รุ่งเรืองในปีใหม่นี้ค่ะ
ส่วนที่ศาลเจ้าพ่อเสือก็เต็มไปด้วยผู้คนที่มาสักการะเจ้าพ่อเสือ
เจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่ทัพทิมเพื่อเสริมอำนาจบารมี
ส่วนคนไหนที่ปีชงก็มาแก้เคล็ดเสริมดวงชะตากันที่นี่
จากนั้นก็ไปต่อไหว้พระขอพรกันต่อที่วัดสุทัศน์เทพวราราม
ไหว้พระองค์ประธาน ซึ่งหากใครได้มาไหว้พระวัดสุทัศน์แล้ว
จะมีวิสัยทัศน์กว้างไกลมีเสน่ห์แก่บุคคลทั่วไป
วัดที่ หก คือวัดชนะสงคราม
เมื่อเข้ามาแล้วต้องกราบสักการะพระประธานในพระอุโบสถ
และสมเด็จกรมวังราชบวรมหาสุรสิงหานาฏ
ผู้นับถือความซื่อสัตว์มีความเชื่อว่า
ไหว้พระวัชนะสงครามอุปสรรคร้ายพ่ายแพ้
จะมีชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งปวง
จากนั้นข้ามไปฝั่งธนบุรีมีอีกสามวัดให้ได้เดินสายทำบุญ
เข้าไปที่วัดระคังโคสิตารามไปสักการะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี
และพระประธานที่วัดระคัง
มีความเชื่อว่าไหว้พระวัดระคังมีชื่อเสียงโด่งดังตลอดปี
ส่วนวัดที่เจ็ดวัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้ง
ก็มีประชาชนเดินสายมาทำบุญอย่างต่อเนื่อง
มาที่วัดอรุณราชวรารามแล้วก็ไปไหว้พระปาง
ชีวิตจะได้รุ่งโรดทุกวันทุกคืน
ส่วนวัดที่เก้าวัดกรยานมิตร
ซึ่งถือเป็นวัดสุดท้ายของทริปเดินสายไหว้พระขอพรทำบุญเก้าวัด
ที่วัดกรยานมิตรไปไหว้หลวงพ่อสำปอกง
หรือพระพุทธไตรรัตนนายกพระโตริมน้ำตามตำนาน

หากใครได้ไหว้หลวงพ่อซำปอกงแล้ว
จะมีโชคดีมีชัยปลอดภัยทั้งปี
ถือเป็นการใช้เวลาวันหยุดสุดท้าย
ส่งท้ายเทศกาลปีใหม่ของคนไทยสายบุญ
เพราะการได้เดินสายทำบุญครบเก้าวัด
ถือเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลรับปีจอ
และเสริมความเจริญก้าวหน้าอำนาจวาสนาบารมี
ที่จะต้องเริ่มต้นในชีวิตในปี สองพัน
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน